และแม้ว่าช่วงนี้จะมีความพยายาม
อยากให้นายกรัฐมนตรีนั้นตอบให้ชัดว่าจะตั้งพักการเมืองไหม
หรือว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะสนับสนุนพักใดเป็นพิเศษหรือไม่
แต่ว่านายกรัฐมนตรีปฏิเสธที่จะตอบนะคะ
บอกว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะตอบคำถามนี้ค่ะ
ตลบม่านวิเคราะห์ตลบม่านการเมืองวันนี้นะคะ จะมาวิเคราะห์กันถึงท่าทีของนายกรัฐมนตรีที่ออกมานะคะ
ว่าจริงแล้วมีนัยยะอะไรแฝงอยู่หรือไม่ไปติดตามกันเลยค่ะ
ในขณะที่ผู้ที่เกี่ยวข้องกำลังพิจารณาร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่จะทำให้เกิดการเลือกตั้งขึ้น
แต่กลับว่านักการเมืองเองค่ะ
กลับไม่มั่นใจสิว่าปีหกหนึ่งจะได้เลือกตั้งไหม
โดยเฉพาะคุณนิพิษออกมาแล้วฟันธงแล้วไม่ได้เลือกตั้งแน่เลย
จะได้เลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งเนี่ยนะมันก็ เรียกว่ายังยังมีเวลายังอีกยาวนะครับ
แต่ปัญหาทั้งหมดเนี่ยที่การเมืองเรามีความเคลื่อนไหว ขยับกันเนี่ยแทบทุกฝ่ายเลยเนี่ยนะครับ
ก็มาจากที่ท่านนายกนะครับ
เพราะอยู่ๆเนี่ยนักข่าวเนี่ยหลังจากท่านงอนไป อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย นะไม่ยอมพูดไม่ยอมจาเนี่ยนะครับ ค่ะ
นักข่าวก็เขียนจดหมายไปถามนะฮะ
ว่าตกลงเนี่ยมันจะเลือกตั้งกันไหมอะไรกัน ไหมจะทำอะไรเนี่ยนะครับเมื่อไหร่ค่ะ
ท่านก็เขียนจดหมายตอบเป็นลายลักษณ์อักษรมาเลยนะครับ
บอกว่า ทั้งหมดเนี่ย มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ

ขึ้นอยู่กับว่าประชาชนเราเนี่ย
ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเห็นเป็นอย่างไรนะครับ
เพียงแค่ไม่กี่ประโยคเนี่ย
เขาเรียกว่า บทบาทลีลาทางการเมืองของท่าน
ที่ว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องไม่อยากยุ่งการเมืองการเมือง
โอ้โหนี่มันระดับโปรแล้วนะครับ
โอ้โหออกมาทีปุ๊บเนี่ยกระเทือนกันไปหมดนะครับว่า
เหมือนว่าตอบถามกันมาออกมาทีเนี่ย

ว่าแต่ละพักเนี่ย มองนายกเป็นยังไง

ว่าจะเอายังไงอย่างเชิงจะทำ
หรืออันคือต่อรองเลยนะว่า
พวกแต่ละพักเนี่ยนะพวกกลุ่มองค์กร
อิสระพวกประท้วงประท้วงทุกสีเนี่ย

คุณจะเอายังไงคุณอยากเลือกตั้งไหม

คำพูดคำเดียวนี่ต่อรองได้หมดนะฮะ

อีกอันหนึ่งคือน่าจะต่อรองแล้วเนี่ย

ว่าประชาชนเนี่ยในอนาคตเนี่ย
จะเอากับนายกคนนี้ไหม นะครับอืม

แค่สองประโยคของนายกเนี่ย

ต้องการวัดกระแสหรือว่าท่านมีธงอยู่แล้ว
แน่นอนว่าผลเอกประยุทธ์เนี่ย

ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย

และก็เป็นไปตามที่ท่านคิดท่านคาดหวังไว้
เพราะเรื่องราวเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับ
ถ้าถามใครทั้งคอสชทั้งคอรมอ
จะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นไปตามโรดแมพ

ครับรถแบบที่ว่านี้เนี่ย
ไม่เคยมีการกำหนดวันที่ที่แน่นอน

เดือนแปดเดือนอะไรต่ออะไรเนี่ยซึ่งหกเดือนแปดเดือนนั้น
จุดเริ่มต้นมีให้เห็นแต่ถ้ามีอุป
ขัดขวางมีอะไรที่แทรกซ้อนก็เลื่อนได้ยืดได้หดได้ รถแบบเนี่ยมีอายุตั้งแต่เก้าเดือนหนึ่งปีไป
จนถึงสองปีหรือสามปี ถ้ารัฐธรรมนูญกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญไม่ผ่านนี่ก็ มันมีอีกหลายขั้นตอนนะครับ
กฎหมายประกอบรัฐมนูลสิบฉบับ
ฉบับที่สำคัญเพิ่งไปได้แค่หนึ่งหรือสองฉบับนะครับ
กฎหมายพรรคการเมืองก็วุ่นกันจะเป็นจะตายกันอยู่แล้ว
คุณคอยดูกฎหมายเลือกตั้ง ที่จะเข้าสภา
ผมว่าจะหนักกว่ากฎหมายพักการเมืองเป็นสิบเท่านะครับ
มันอาจจะหดให้เร็วขึ้นหรือยืดให้ยาวขึ้น
ตามแต่สถานการณ์ที่เป็นไปในแต่ละครั้งในแต่ละเหตุการณ์
เพราะว่าการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
มันหมายถึงการชี้ชะตาอนาคตความเป็นความตายของชาติพอสมควรนะครับ
เลือกตั้งแล้วเราจะต้องได้รัฐบาลที่จัดตั้งโดยสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
แต่มีข้อกำหนดหลายข้อตรงที่ว่ามีปัจจัยอื่น
สามารถจะให้มีคนนอกได้อะไรได้นะครับ
ปัจจัยเหล่านี้เนี่ย ต้องแต่ละฝ่ายมีความพร้อมจริงๆ
คนที่จะคุมเกมต้องมั่นใจซะก่อนว่า
เกิดขึ้นตามที่ตัวเองวางแผนที่คิดไว้

ถ้าหากว่าไม่เป็นไปตามนี้ก็ต้องขยับขยายเวลา
ด้วยเหตุผลที่สมเหตุสมผลทั้งนั้นแหละครับ

และที่สุดก็คือสถานการณ์นะครับ
สถานการณ์ความเป็นไปในบ้านเมืองไม่มีอะไรคาดคิดหรอกครับว่า
หลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
ขนาดในยุคปัจจุบันเนี่ยยังมีเสียงตุ้มตามยังมีอะไรต่ออะไรเนี่ย
ทำให้คนให้ความมั่นใจไม่ได้เลยว่า
จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในอนาคตอยู่ที่คนคุมเกม

ก็คือผู้ที่กรมอำนาจอยู่ณปัจจุบันนี้
แล้วที่น่าสนใจก็คือ ที่น่าสนใจก็คือ เสียงประชาชนไม่น้อยนะครับ
ผมให้ถึงครึ่งแผ่นดินที่ เห็นว่ารัฐบาลนี้กำลังทำอะไรได้ดีๆ อืม

กับระเบิดเยอะพอสมควรตั้งใจใส่ไว้หรือว่ามันบังเอิญ
ครับ ก็แล้วแต่จะตีความกันนะ มันหลายเหลี่ยมหลายมุม นะครับ ค่ะ
ถามว่าสถานการณ์เนี่ยมันเป็นไปได้หมด
มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ทำให้มันเกิด อืม
หรือว่าบังเอิญเกิดนะฮะ
ยากที่เราจะชี้ลงไป นะครับ ค่ะ
ผมจึงอยากจะมองไปที่กรอบเวลาตามกติกานะครับ
รัฐมนูลกำหนดให้ต้องมีเลือกตั้ง
แต่การจะไปถึงเลือกตั้งได้ต้องมีเครื่องมือก่อนคือ
กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ
อาจารย์วิษณุบอกไว้ว่าหลังจากใช้รัฐธรรมนูญ หก เมษายนที่ผ่านมา

กรอบเวลาเนี่ยกฎหมายลูกจะเสร็จ
ยังมีเวลาเหลืออีก ห้าเดือนครับ
จากนั้นก็ถึงจะเริ่มบรรยากาศของการกำหนดวันเลือกตั้งอะไรกัน นะครับ
แต่คราวนี้ผมเพิ่งมา ฉุกคิดแล้วก็เห็น เหลี่ยมกฎหมาย
เหลี่ยมกติกาที่มันจะหน่วงเวลายื้อเวลาไปได้เนี่ย
เมื่อตอนที่กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญสองฉบับกกต กับพรรคการเมืองครับ
ผ่านวาระสามสนชแล้วนะฮะ มันยังมีขั้นตอนต่อ
แล้วก็ต้องกลับไปขอมติสนช.

ผมก็เลยเลยคิดว่าเอ๊ะ ฝังชิปหน่วงเวลาเลือกตั้งอะไรกันไว้หรือเปล่า
เพราะว่า การต้องไปผ่านกรรมาธิการร่วม นะฮะหลังจากวาระสามสนชแล้วเนี่ยเมื่อก่อนนี้
มันนำเข้ากระบวนการทูลเก้า ใช้บังคับเลย
คราวนี้ต้องถ้าเผื่อแก้ไขร่างของกรท นะฮะ

สนชไม่เห็นด้วย
ก็ต้องตั้งคณะกรรมธิการร่วมนะครับกรทฮะ
สนชไปแก้อย่างพรรคการเมืองเห็นชัด
กกตเนี่ยไป set zero เขาหรือไปอะไรต่ออะไรเขาเนี่ย
เอาล่ะ ก็ต้องตั้งคณะกรรมการร่วม
ฉบับนี้นะครับก็หน่วงเวลาไปได้ผมว่า สามสี่ เดือน

เพราะว่ามันยังมีขั้นตอนที่เอ๊ะถ้าสงสัยเนี่ย
ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตีความอีก นะครับ
เมื่อกรรมาธิการร่วมเข้าสนชรอบสอง ผ่านออกมานะฮะ
ข้องใจว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ สมาชิก เสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ส่งไปได้อีก
ก็ใช้เวลาไปอีก หรือถ้าสนชรอบสองเนี่ย
เสียงสองในสามไม่เห็นด้วยตกไปเลย ตกไปเลยต้องไปนับหนึ่งร่างใหม่
นะครับอีกสองฉบับที่รออยู่คือกฎหมาย
ก็ต้องค้างอยู่งั้นนะ อีกสองฉบับที่รออยู่
ทางกรทอ้างว่าต้องรอสองฉบับที่คาอยู่เนี่ย
ให้มันชัดเจนก่อนนะขืนเสนอเข้าไปทับซ้อนกันตอนนี้
เกิดมีบทแย้งบทบรรยัติที่มันไม่สอดคล้องไปด้วยกันเนี่ย

เพราะฉะนั้นสองฉบับหลังสอง

ฉบับหลังกฎหมายที่ใช้เลือกตั้งนะฮะ
ก็ต้องเข้าคิวรอไป

ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบสองฉบับแรกนี้

อันนี้มึนครับมึน นักการเมืองเขาคงใจแป้วนะคะว่า
โอ้โหแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เลือกตั้งอะไรทีนี้

การคุมเกมเขากำหนดมาแล้วว่าจะต้องเป็นแบบนี้

เพราะว่าพวกคุณสร้างปัญหามาก่อนนะ
พอเขาเข้ามาก็ต้องอยู่ในกระบวนการของเขา
อันนี้เรามันมีข้อสังเกตว่า
นายกเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย

เรื่องอนาคตที่เป็นความต้องการ ภายในตัวเองของตัวเอง อ่า
นะ ก็บอกเขาเป็นทหาร

หรือพอนักการเมืองชักป่วนมากว่า

แล้วแต่สถานการณ์ มันจะเป็นแบบมันไม่ใช่แบ่งรับแบ่งสู้ละ
นี่เราต้องสังเกตจากไอ้เรื่องระเบิด
เป็นคำตอบอันหนึ่งแล้วว่าหนึ่งเขาคุมได้
สองก็คือสามารถจะบอกว่า กระบวนการ จากใครมาจากไหน นะ อืมยังมี อยู่ อืม
เสร็จแล้วก็ พอผ่านตรงนี้
แล้วก็ดูในในรูปขบวนในรัฐบาลเองเนี่ย
เราจะมีความสังเกตว่าความโดดเด่นของนายกนี่

นะ แล้วก็ไอ้ที่เป็นคู่คู่กันมามันก็รู้สึกว่าลดลงนะ
อันนี้ก็เป็นนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ที่พอมองเข้าไปนะ
ว่าทำไม ประยุทธ์วันนี้ รู้สึกมีความเชื่อมั่น แล้วก็เข้มแข็งนะ
หลังจากผ่านกระบวนการอะไรมาทั้งหมดเนี่ย
ก็เลยสามารถจะตอบคำถามนักข่าวด้วยคำนี้
เสร็จแล้วก็ ต่อไปเนี้ย
เราเชื่อว่าเขาก็จะต้องคิด มาถึงตัวเขาแล้ว

อย่างการคอลโมสัญจร
หรือการบอกข้าราชการว่าอย่านะ

ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันก็จะทำให้มีภาพชัดเจนขึ้นนะ
แล้วก็ ขบวนการฝ่ายการเมืองนี่ก็ต้องปรับตัว
ฝ่ายที่เป็นพักใหญ่ก็ต้องคิดวิธีสู้

คุมสถานการณ์ทุกอย่างได้ก็เลยมีความมั่นใจมากขึ้น
คือเรียกว่าตอนนี้เนี่ยท่านเนี่ย
เท่าที่ดูเนี่ยดูอารมณ์ดีอยู่แล้วเนี่ย
เรียกว่าความมั่นใจเนี่ยนะครับเรียกว่าสูงเลย
แล้วยิ่งออกมาพูดแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
มันก็ทำให้องค์กรต่างที่มองดูว่า
ถ้าท่านนายกเนี่ยบอกว่าวางมือแล้วนี่นะ

คราวนี้ไม่ต้องโดดหาที่เกาะแล้วรู้ว่าจะเกาะตรงไหนแล้วนะ
เกาะแน่นเอาไว้เลยคงอยู่กันยาวนะครับผมว่า
แล้วก็มันจะยืดแค่ไหนหดแค่ไหน

ผมคิดว่าอยู่ในกำมือท่าน
ท่านแก้ได้หมดถ้าอยากจะยืดรถแมพ
ก็หาสถานการณ์ได้อยากจะหดรถแมพ
ให้เดินตามรถแมพก็ทำได้

ที่มันจะทำให้มากกว่านี้เลยเหรอ?

ไม่อยากให้เห็นนักการเมืองที่พฤติกรรมเก่าๆ
ไม่อยากให้เข้ามามันก็
ยิ่งทำให้การทำงานของ ท่านนายกเนี่ยซึ่งหลังจากนี้จะไป
ดูเหมือนกับว่าโอ้โหจะออกไป ครม.สัญจรบ่อยขึ้น ได้มากขึ้นอะไรมากขึ้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
เพราะทีแรกนี่ฟังฟังมาเหมือนกับว่า ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรแล้วรออีกห้า
ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี คือวางไว้ยาวเหลือเกินอะไรเงี้ยเนี่ย
แต่เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย โอเคครับ
แต่อย่างที่คุณลิขิต ได้พูดถึงปรากฏการณ์ของ นายก เมื่อรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ผมเห็นด้วยที่ดูอาการท่านเหมือนท่านมีอะไรลงตัวภายใน
และมีความมั่นใจที่จะเดินไปข้างหน้า
ส่วนจะไปทำอะไรให้สง่างามในตอนเลือกตั้ง
หรือใกล้เลือกตั้งหรือไม่ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ
แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ถ้าเผื่อว่า ไม่ลงเลือกตั้งเนี่ย
มันจะเป็น เหมือนว่าข้าวนอกนา

นอกประเทศด้วย ในประเทศด้วย นะฮะ
ก็จะถูกทิ่มถูกตำถูกเสียดสีไปเรื่อย
มอมแมม ตั้งแต่ ช่องทางที่เข้ามา
ส่วนจะได้เสียงข้างมากหรือไม่
ผมขอข้ามช็อตไปตรงนั้น นะครับ
เป็นนายกเป็นได้เพราะว่าสองร้อยห้าสิบสว.

คุณบริหารไม่ได้ ถึงแม้จะเป็นนายกอืม
ไปไปมามาเนี่ยผมนึกถึงภาพไปว่า
ถ้าไปกดไปดันหรือว่าไปเข็นอะไรมันมากนัก

เขาไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร
สู่สองพรรคใหญ่จับมือกัน

ถ้าสูตรนั้นเกิดขึ้นเนี่ยนะ มัน

หมายถึงว่าถ้าถ้าเรามองในโดยระบบ
เป็นเรื่องที่ดีนะเพียงแต่ว่า เรามั่นใจที่สองพรรคนี้จับมือกันแล้วเนี่ยมันจะทำให้บ้านเมืองไปยังไงอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะ

นายกเนี่ย มีทางเลือกเยอะนะ
หนึ่งทำให้กฎหมายยืดหรือเร็วก็ได้อะไร
หรือเลือกตั้งได้ทันทีเลยก็ได้

ทีนี้ไอ้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่า
จากนี้ไปเนี่ยประชาชนจะขานรับมากน้อยแค่ไหน
แล้วก็เขาคงอาศัยตรงจุดนี้

หรือแม้สองภาครวมกันเนี่ย ถ้า